สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอเจอกับพวกเราสองคนค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ

กันที่ข่าวแรกก็เป็นข่าวของสาวสวยคนนี้เลยนะคะ
ปูปรายานั่นเองค่ะจะว่าไปนะคุณพักหลังมาเนี่ย
จะหาเจอตัวปูเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่างานเขาเนี่ยแน่นจริงเวลาถ้าเราจะไปเจอทีเนี่ย
ต้องดูวันและเวลาให้เหมาะเจาะเลยนะ
กว่าจะได้มาโชว์ตัวในงานอีเวนต์เนี่ยบอกเลยว่าไม่บ่อย
แต่ว่าปูบอกว่างานในวงการบันเทิงยังไม่ทิ้งนะจ๊ะ

เพราะเดี๋ยวเดือนสิบลงพื้นที่บางประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าในใจปูคิดว่าการแสดงมันก็เป็นหนึ่งบทบาทที่เราทำ
แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตปูมีคุณค่าคือการทำงานสังคม

ก็คือถ้าปูเจอบทประพันธ์ที่ปูรู้สึกว่าปูอยากเล่นจริง

สี่ห้าเดือนที่ผ่านมีติดต่อมาห้าเรื่อง
มองคิวมองตารางแล้วดูว่ามันไม่เมคเซนต์ก็คือไม่ทำ

การทำงานทุกวันนี้มันต้องมีกลยุทธ์งานเมืองนอกก็สำคัญสำหรับปู
ถ้าปูเจ็ดเดือนที่ผ่านมาที่ปูเว้นกลับมารับงานเมืองไทย

เราคบกันนี่มันจะเข้าปีที่สองแล้ว

กี่อาทิตย์ก็

ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาโดยตลอดต้องรอเขา

พูดเยอะเดี๋ยวงานหายเอางานก่อน
ยังยังยังยังปีนี้ไม่แน่ปีนี้ไม่ใช่แน่
ความรักทางไกลก็ดีนะคะส่วนงานตอนนี้ก็อย่างที่เห็นกันไป

เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดด้วย